ไปดูรายการนะครับที่ถือว่าเป็นรายการให้ดาวรุ่งได้แจ้งเกิดกัน
แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรแล้วก็ทีมชาติ
ก็คือรายการโค้กครับนะครับติดตามกันหน่อยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ครับทางพันโทรุปแสงอุดมนะครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย

รวมถึงคุณทงชัยสถิธรผู้อำนวยการกิจกรรมสังคมแล้วก็สื่อสารองค์กร

ฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศนะครับแห่งประเทศไทยอายุไม่เกินสิบเก้าปี

สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดยะลาตัวแทนภาคใต้พบกับเมืองทองยูเนเต็ด
ตัวแทนจากกรุงเทพมหานครที่มีดีกรีเป็นแชมป์เก่าด้วย
เจอกับเชียงรายยูเนเต็ดตัวแทนจากภาคเหนือตอนบน
แล้วก็มีขอนแก่นนะครับตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
พบกับบุรีรำยูเนเต็ดตัวแทนจากภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็มีอสัญชันยูเนเต็ดตัวแทนภาคตะวันตก
เจอกับชนบุรีนะครับอีกหนึ่งตัวแทนของภาคตะวันออก
แล้วก็การแข่งขันจะใช้ระบบเย่าเยือนเกมแรก สิบสอง มกราคมปีหน้า
แล้วก็นัดสอง สิบเก้ามกราคมเงินรางวัลทีมแชมป์รับหนึ่งล้านบาท
พร้อมกับไปฝึกฟุตบอลนะครับที่สโมสรคอนซาเรซัปโปโรเวลาหนึ่งสัปดาห์ครับ
ส่วนฟุตซอลค่ะวันนี้ก็มีการจับสลาก
ก็ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทพิสารจุลาดิโลกค่ะเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็นายอดีศักดิเบนจสิริวัลนะคะประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
เป็นตัวแทนจับสลากค่ะรวมถึงสามสิบสองสโมสรที่เข้าแข่งขันด้วย
ซึ่งการแข่งขันประกบคู่รอบ สามสิบสอง ทีม
ก็จะแข่งขัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
โคจรมาเจอกันนะคะก็มีสุราธานี
จะเจอกับศรีสะเกดฟุตซอลคลับนะคะ
นอกจากนี้ก็มีสมุทรสาครค่ะเจอกับนครราชศรีมาเดอร์มอลวีวัน
และห้องเย็นท่าข้ามเจอกับบางกอกซิตี้
ส่วนจ่าฝูง พี ที ที บลูเวฟชลบุรีนะคะ
ซึ่งการแข่งขันก็ใช้แบบคัดออกค่ะ
ถ้าเสมอกันในเวลาปกติก็จะหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษ
รอบชิงก็จะแข่งขันเจ็ดมกราคมปีหน้านะคะ
ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทา

พร้อมกับถ้วยชนะเลิศไปครองค่ะ